ที่จังหวัดสุพรรณบุรีครับอยู่มีกระบะคันหนึ่งขับขับมา
แต่ว่าเสียหลักพุ่งตกลงไปในคลองชนรับประทาน
กู้ภัยพยายามไปช่วยขึ้นมาได้แต่สุดท้ายก็เสียชีวิตครับ
ภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต้องบอกว่าเป็นช่วงหัวค่ำของเมื่อวานนะคุณผู้ชมครับ
เป็นภาพที่มีการช่วยร่างของคนขับที่ติดอยู่ในกระบะด้านในออกมาแล้วนะครับ
ทางด้านของอาสาสมัครมูลนิธิประพัฒน์โพธสุทนไปช่วยปั๊มหัวใจ
ขับกระบะอีซูซูมีแคปนะฮะ
เอาช่วยขึ้นมาแล้วก็ปั๊มหัวใจปั๊มหัวใจ
ถนนอันนี้มันอยู่เรียบครองครับสายบางลี่
มะขามล้มในพื้นที่
บ้านคองขุดตำบลวัดโบดนะฮะที่สุพรรณบุรี
คือพอเอาตัวคนขับขึ้นมาเขาสาหัสพยายามปั๊มหัวใจปั๊มหัวใจ
และรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลแต่เขาก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา
ทีนี้อาสาสมัครที่ไปช่วยคือนายนิพนธ์บอกว่า
ขณะที่เกิดเหตุตัวเองขับรถผ่านมาพอดี
ไม่ได้มีคนแจ้งนะขับรถผ่านมาเห็นเฮ้ยมีรถตกลงไปในคลอง
ก็เลยจอดรถลงไปช่วยอุปกรณ์มีอยู่แล้ว
เอาสลิงดึงกระบะขึ้นมาให้ประตูมันพ้นน้ำก่อน
เอาค้อนทุบแล้วเอาตัวคนขับขึ้นมาประถมพยาบาล
โอ้โหประเมินเบื้องต้นโอ้โหโคม่าแน่นอนเลย
น่าเป็นห่วงเพราะว่าจมอยู่ในน้ำค่อนข้างนาน
แล้วก็ช่วยออกมาอย่างทุลักทุเล
ไปฟังเสียงคุณนิพนธ์ที่ลงไปช่วยคนแรกหน่อยนะฮะ
เบื้องต้นมาก็เจอรถอยู่ในน้ำนะครับคือมิดคันนะครับ
ก็ทางชาวบ้านก็ช่วยกันนะครับแต่ว่าไม่สามารถช่วยผู้บาดเจ็บขึ้นได้
เพราะว่าติดอยู่ในตัวรถนะครับผมก็เลยเอาสลิงของรถสไลด์ครับ
ก็คือช่วยเกาะในตัวรถแล้วดึงรถขึ้นมา
เพื่อที่ทำการทุบกระจกนำตัวผู้ได้รับบาดเจ็บออกมา
ทำการประถมพยาบาลเบื้องต้นนะครับก็คือจมอยู่ในน้ำหลายสิบนาทีนะครับ
กว่าที่เราจะมาตรงนี้ ใช่ครับ ลงมาช่วยใช่ไหม
สิบนาทีนี่ก็นานพอสมควรนะครับเบื้องต้นเนี่ยสันนิษฐานว่า
ตอนก่อนเกิดเหตุน่าจะมีฝนตกมาแล้วแล้วมันมีน้ำขังบนถนนครับ
ทำให้เหมือนแบบเขาขับรถแล้วเขาไปเหยียบน้ำแล้วเหินน้ำรถก็เลยสูญเสียการควบคุมแล้วก็เลยตกลงไปในคลองชนรับประทานแบบนี้
ช่วงนี้หลายพื้นที่ฝนตกบ่อยนะยังไงก็ระวังเรื่องของการขับรถด้วยแล้วกันนะครับ